ส่วนเรื่องนี้นะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปหลงรักผู้หญิงวัยห้าสิบสอง ครับ
ตามจีบอยู่สองสามปีเลยนะคะผู้หญิงคนนี้บอกว่าตอนแรกก็ยอมคุยด้วย
เพราะก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ก็ดูนิสัยดีไม่มีปัญหาอะไรไปไปมามาผู้ชายคนนี้ดื่มเหล้าขี้เมา
ผู้หญิงเขาเลยตัดสินใจไม่คุยดีกว่าไม่คบด้วยแต่ไปไปมาผู้ชายคนนี้ไปแอบดูเธออาบน้ำ
บอกประตูห้องน้ำมันไม่ค่อยดีมันชำรุดมันเก่าอะไปแอบดูเธออาบน้ำ
เธอเห็นเธอก็เลยเอาไม้ตีผู้ชายคนนี้โมโหเธอเอามีดแทงสวนเธออย่างนี้ค่ะ
เธอได้รับบาดเจ็บดูสิคะชอบเขาจีบเขาไปแอบดูเขาอาบน้ำเฉยเลย
พอเขาตีเขาก็ตีเบานะแรงผู้หญิงเอามีดไปแทงเขา
ดีนะเขาไม่บาดเจ็บอะไรหนักมากลูกชายของฝ่ายหญิงจับล็อกตัว
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเอาไว้ในห้องน้ำแล้วแจ้งตำรวจนะคะ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะกู้ชีพนำตัวนางสาวสมพรสารีอายุ๕๓
ส่งโรงพยาบาลชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะถูกมีดแทงที่แขนด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บ
คนก่อเหตุก็คือผู้ชายเมื่อสักครู่นี้นายพนมคำแลนเป็นผู้ชายที่มาจีบนางสาวสมพร
หลังเกิดเหตุลูกชายของนางสาวสมพรจับตัวนายพนมขังไว้ในห้องน้ำ
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ
แล้วก็แจ้งตำรวจสพดงขุยให้มาจับแล้วก็นำตัวไปโรงพักผู้ชายคนนี้

นางสาวสมพรบอกว่านายพนมคนก่อเหตุจีบเธออยู่สองสามปีได้แล้ว
ตอนแรกก็เห็นว่าเป็นคนดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็ยอมคุยด้วย
เคยบอกกับเคยบอกกับผู้ก่อเหตุนะบอกว่าอะ ถ้าชอบกันจริง
ทองน้ำหนักสักบาทนึงเงินสองหมื่นก็มาผูกข้อไม้ข้อมือ

ถึงขั้นบอกแบบนี้นะแต่ไปไปมามา ตัวนายพนมไม่ได้ดีอย่างที่คิด
ไม่ได้ดีอย่างที่เห็น ดื่มเหล้าเมายาเมาตลอด
เธอเลยตัดสินใจไม่เอาแล้วไม่คบด้วยแล้วดีกว่า
ก่อนเกิดเหตุนางสาวสมพรอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ประตูมันค่อนข้างชำรุดนะคะมันก็ปิดได้ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
นายพนมเมามาเลย มาแอบดูเธออาบน้ำ
เปิดประตูออกมาคว้าไม้ตีไปสองหนตีหัวไป
นายพนมโมโหเอามีดปลายแหลมที่วางอยู่ใกล้ใกล้แทงเธอเลยค่ะ
ก็มีดแทงเข้าแขนซ้ายเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บ

ลึกจนแบบเห็นกระดูกอะ
เมื่อวานก่อนนี้เขาตามมาไงเขาตามมาหาหนูเมื่อวาน
เขาไปง้อเลย เมาเมื่อวานก็เมาวันนี้ก็เมาวันนี้
ก็มาอีก อืม อ่า เขาไปขอคืนดีหรือ จ้ะเขาขออยู่ด้วยเลยเถอะ เหรอ เขาบอกเดี๋ยวจะซื้อทองให้แล้วก็ให้เงินหนูไม่เอาหนูบอกไม่เอาไม่เอาคนกินเหล้าไม่เอาหนูว่าอย่างนี้ แล้วเราปฏิเสธไงที่ถูกแทงเนี่ย
หนูก็เลยเปิดประตูมาหนูก็เอาไม้เคาะหัวไปสองที

เมื่อวานก็เอาคางไปเกยดูหนูพูดหยาบหนูก็บ้านหนู
ห้องน้ำหนูก็ถอดผ้าอาบน้ำหมดไงสระหัวอาบน้ำ
นายพนมคนก่อเหตุก็เมาจริงนะคะ
ก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าแอบชอบนางสาวสมพรมานานแล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าแอบดูเขาอาบน้ำจริง
ที่เอามีดแทงสวนไปเพราะโมโหที่โดนเอาไม้แทงหัว
ไม้ตีหัวขออภัย อืม ไม่เราเราไม่ในครัวใช่ไหม เราไม่เข้าไปทำไมในห้องน้ำอะ โมโห เอาไม้เคาะหัวเรา ไม่เป็นไรแต่เราโอ้โหไปแอบดูเขาทำไม ผมก็ว่าจะไปอาบด้วยนะ นี่ไงก็
ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป นางสาวสมพรตอนนี้ทำแผลเสร็จเรียบร้อยอาการไม่ได้หนักมากนะคะก็กลับบ้านได้แล้ว